อะเปลี่ยนอารมณ์จากไข่ไปกินทุเรียนกันบ้างดีกว่า
ที่นี่เขาจัดเป็นอีเวนต์ใหญ่เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ใครรักจะทานทุเรียนต้องไปที่จังหวัดราชบุรี

อ้าวเนี่ยครับทัวร์นาเมนต์ใหญ่จริงๆ โอ้โหมาจากเทพนิยายเลย ค่ะ แล้วก็มาจากหลายเชื้อ ชาติ ศาสนา ค่ะ มา ครบ เลย อินเดียมาใน ป่ามาจากเนี่ยต่างประเทศมาหมด เออ
มาเพื่อกินทุเรียนครับ แข่ง กินทุเรียนเขาบอกว่าไปรวมเอาสามอำเภอในจังหวัดราชบุรีมาแข่งกินทุเรียนตะนาวสีของดีเมืองราชบุรี โอ้โหไม่ ธรรมดา

เขาบอกว่านำทีมมาโดยสามนายอำเภอ
นายอำเภอท่านมาเองก็มีอำเภอปากท่ออำเภอบ้านคาและอำเภอสวนพึ่ง ค่ะ
ตอนนี้ฮะที่กำลังกินกำลังกินเนี่ยนะ
ร่วมแข่งกันนะเป็นช่วงพิธีที่ท่านในอำเภอมาแข่งทานก่อนเป็นตัวอย่างให้ดู
แต่แข่งกันแบบนี้ของท่านในอำเภอเนี่ยแข่งแบบกระชับมิตร
กฎกติกามารยาทคือกินทุเรียน
น้ำหนักทั้งหมดนะห้าร้อยกรัมห้าร้อยกรัมเท่าไหร่ครึ่งโล
ให้หมดใครหมดก่อนถือว่าชนะไป
โอ้แต่ละคนก็งัดวิชา
ทานเร็วทานไวทานเม็ดเข้าไปเลย

นอกจากทานท่านมีแจกคนข้างด้วยนะ

เขากินให้ดูเป็นตัวอย่าง

ถึงเวลาของการแข่งขันจริงแล้วจ้า

เอาล่ะครับตัวแทนของแต่ละอำเภอนะ
เขาบอกว่านั่งกันตรงนี้รวมทั้งหมดแปดคน
ใครกินหมดรับรางวัลไปเลย

คิดดูแล้วกันห้าร้อยกรัมกินทุเรียนให้หมด

กินหมดแบบแป๊บเดียวเป็นคนแรก

แล้วคนที่ได้รางวัลไป
นี่ฮะเป็นรางวัลสุดพิเศษ

เขาได้รางวัลก็คือ
ทุเรียนตะนาวสีคัดพิเศษกลับบ้านไป

คืออันนี้คือรางวัลปลอบใจสำหรับคนไม่ชนะ

ยกเว้นคนชนะ คนชนะได้ทุเรียน ได้ แต่กินเยอะที่สุดมาแล้วนะ ก็ยังได้กลับไปบ้านอีก ดี ขอแลกเป็นคนแพ้ได้ไหม เอาคุณผู้ชมครับเรื่อง
ของเรื่องเขาจัดกันเนี่ยเพื่อเป็นการโปรโมทแล้วประชาสัมพันธ์ทุเรียนของ
เขานะคือทุเรียนตะนาวศรีเขาบอกว่าเป็นทุเรียนที่ขึ้นชื่อของจังหวัดราชบุรีเขาแต่ละจังหวัดเขา
ต่างกันออกไปของที่ราชบุรีเขาก็ทีเด็ดอยู่ที่ทุเรียนตะนาวศรีนี่แหละใครอยากลองไปชิมก็ที่ราชบุรีนะ

ลองดู ราชบุรีของเขานี่สุดยอดเลยครับ